และปัญหากระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยนะคือมันมันขาดการเป็นเจ้าภาพ ที่ชัดเจน
ผมต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีฝ่ายบริหารตุลาการฝ่ายนิติบัญญัตินี่นะ
แต่ฝ่ายบริหารนี่ควรมาเป็นองค์ในการบูรณาการ
ในรัฐบาลชุดนี้ผมกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
ว่าอยากให้กระทรวงยุติธรรมทำซะ ทำเรื่องนี้
ก็ ในช่วงที่ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ดำเนินการแล้ว
ทั้งหน่วยพัฒนากฎหมาย ทั้งฟื้นฟูคณะกรรมการ พัฒนาบริหารกระบวนการยุติธรรม
กพยชขึ้นมา กพยชเนี่ยจะเป็นหน่วยหลัก
ที่จะเอาปัญหาต่างๆของ ตัวกฎหมายเอง
การรวบรวมกฎหมายเก่าใหม่ล้าสมัยมันไม่มีคนตาม
บางวันทีก็ใช้กันไปสิบปีห้าสิบปีอะไรเงี้ยบางอย่างมาตรามันใช้ไม่ได้แล้วไง
กฎหมายเกี่ยวกับพันธกรณีมันต้องปรับปรุงใหม่เนี่ยมันไม่มีคนตาม
มันต้องมีหน่วยรวมศูนย์สักหน่วยหนึ่ง
ก็เลยให้กระทรวงยุติธรรมหน่วยสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเป็นคนทำเรื่องนี้
ให้กับคณะ รัฐมนตรีให้กับรัฐบาล
แล้วก็ช่วยเหลือไอ้ฝ่าย ศาลยุติธรรมฝ่ายอะไรอะฝ่ายนิติบัญญัติสภาอย่างเงี้ย
มันต้องมีหน่วยทำซึ่งฝ่ายบริหารนี่ทำได้ดีที่สุด
เพราะเราสั่งได้ ใช้อำนาจรัฐมนตรีใช้อะไรสั่งหน่วยกระทรวงอะไรได้
แล้วก็ประสานไปในองค์กรอิสระได้อย่างเงี้ยมันน่าจะทำ
คือมันขาดมานานผมก็ถาม ข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมว่ามีใครทำเรื่องนี้
แล้วก็เราก็เลยรู้ว่ามันจะเป็นทิศทางใด
ต้องใช้เวลาสัก มันดีแล้วแหละมันมีการทำงานกันขับเคลื่อนไปได้แล้วในการ ในการทำ
อันนี้อันนี้ประเด็นของการสร้างระบบนะระบบการดูแล แต่ประเด็นนะว่าการใช้เนื้อหาของ
กฎหมายความเท่าเทียมกันอะไรพวกเราก็รู้อยู่แล้ว
มันเป็นที่เจ้าหน้าที่มันเป็นที่ ขั้นตอน

จัดระบบตรงนี้เสร็จมันจะมาพูดกันแล้ว
มันจะพูดถึงเช่นเช่นคดีทุจริต

เลยพูดว่ามันยาวไปนะมันสั้นก็จะ
มาปรับกัน มาปรับให้ศาลยุติธรรม
ท่านก็ปรับการทำงานมาท่านอัยการก็ปรับมาอย่างเงี้ย
ก็นี่คือผลพวงที่ที่เราตั้งขึ้นมา
แล้วมันก็เริ่มขยับเขยื้อนขึ้นมา
นะครับก็ก็เรียนให้ให้ให้พวกเราทราบถึง
บทบาทของกระทรวงยุติธรรมในแง่มุมของการบูรณาการ

ระบบนี้มันขับเคลื่อนไปได้แล้วปัญหาทั้งหมดมันจะถูกแก้ไขไปเอง

เพราะวันนี้ถ้าเราเหมือน เหมือนเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยกฎหมายมีเป็นโหหลายพันฉบับสี่ห้าพันฉบับนี้
ถือกันไปถือกันมาอยู่เนี่ยแล้วใครจะเอารวม
เรื่องเดียวกันอาจจะไปอยู่ในสามสี่กระทรวงในใครจะรวมอย่างนี้
นั่นแหละคือผมเป็นห่วงว่าจะต้องจัดระบบตรงนี้ให้ได้
ไม่ได้ซึ่งนายกให้ทำอยู่แล้วนะพอได้แล้วมันก็ไม่ต้องห่วงเลยหรอก
มันจะขับเคลื่อนของมันไปเองผมเชื่อว่าเพราะมันถูก มันถูกเป็นมาตั้งนาน
คุณจะใช้เวลาปีครึ่งปีทำเรื่องนี้ผมว่าไม่ไม่ใช่
ผมห่วงแล้วระบบนี้มันจะถูกสานต่อไหมผมก็บอกปลัดบอกอะไรไปว่า
อยากฝากกระทรวงยุติธรรมผมก็คงไม่ได้อยู่นาน
ขนาดนั้นมันต้องใช้เวลาหลายๆปีไงกว่าคุณจะทำคุณต้องใช้ระบบตรงนี้ขึ้นมา
เมื่อกี้ผมก็พูดในที่ประชุมว่านักกฎหมายทั้งหมดคุณไปสร้างระบบให้หน่อยดิ
วันนี้ผมคิดอย่างนี้ท่านไปคิดว่าระบบอะไรจะจะดีกว่าที่ผมคิด
จะดีกระทรวงยุติธรรมที่ท่านคิดมาแล้วเราจะเราจะเดินไปด้วยกัน
กฎหมายที่มัน สร้างให้เจ้าที่เนี่ยไปทำร้ายประชาชนท่านก็รู้อยู่ลักษณะนี้
มันจะได้มันจะถูกถูกควบคุมถูกอะไรกันได้สักทีมันก็จะไปถึงตรงนั้น
ดำเนินการนะ เราก็ทำเราก็

ครับ ท่านคะวันนี้ในหัวข้อเสวนามีเกี่ยวกับการปฏิรูปกิจการตำรวจ มี

ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ชี้นำอะไรเขาหรอก ให้เขามองกันเอง
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มอบให้ผมไปดูเหมือนกันว่า
ว่า ดำเนินการเดี๋ยวผมจะเอาผลตรงนี้ด้วย
แล้วก็จริงๆเราทำเสร็จในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
เราทำงานร่วมกับสปท คณะกรรมาธิการ กฎหมายกระบวนการยุติธรรมนะ
ท่านประธานวิรัตเนี่ยท่านรอง รองอะไรทาง อะไร ประธานสันติการท่านรองนี่แก
ผมก็คุยกับท่านประจำนะเชิญท่านมา แล้วก็มาทำงานร่วมกัน
ผมคงไม่ตอบเรื่องนี้เพราะมันไปกระทบกับหน่วยงานอื่น
แต่ว่าผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นที่สนใจของประชาชน

คือเราต้องยอมรับว่าอันนี้คือหัวข้อที่คนสนใจ

เราต้องยอมรับกันหรือสื่อไม่ยอมรับ
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่พูดกันมาก
ก็แสดงว่าในหัวข้อนี้
คนเขาอยากเห็น ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่พึงพอใจอย่างไร

ว่าคุณต้องกำหนดให้ชัดว่าใครจะทำ

มันก็จะใช้เวทีนี้เสนอไปทางรัฐบาล
ก็ต้องให้รัฐบาลเป็นเป็นคนตัดสินใจว่า
ที่เขาเสนอไปมันเหมาะสมสอดคล้องยังไง

รัฐบาลก็คิดอะไรพวกนี้แต่มัน
มันก็เป็นหัวข้อที่ คล้ายๆว่า มันยังไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนที่ที่เขาพูดกันมา
คือมันต้องยอมรับเรื่องนี้นะ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามันคืออะไร
ไม่อยากจะพูดผมเชื่อว่า พวกเราก็พอ เข้าใจถึงเสียงเสียงเสียงมันออกมาครับ